เขาก็มีการบอกแหละว่าเขาจะมีการประชุมหารือกัน

หลังจากนั้นผู้มนวยการกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบ
ร้อยตำรวจเอกวิศนุฉิมตระกูลนะคะมีการเปิดเผยออกมา
บอกว่าที่ประชุมเนี่ย มีมติเรียกสี่คน
จากล็อตสิบหกคนเนี่ยค่ะก็คือเป็นผู้ต้องหาในกลุ่มที่สามนะคะ
ให้เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้
เวลาสิบนาฬิกาที่กองคดีการเงินนอกระบบ

ส่วนอีกสองรายก็จะเป็นประชาชนทั่วไป
เนื่องจากว่าอย่างนี้คุณผู้ชมพนักงานสอบสวนเนี่ย
เขามีการรวบรวมพยานหลักฐานเอาไว้พอสมควรแล้ว
แล้วก็พบว่าทั้งสี่คนมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดจริง
ซึ่งพยานหลักฐานที่พนักงานสอบสวนรวบรวมตรวจสอบมีอะไรบ้างอย่างนี้
เช่นนะคะเส้นทางการเงินที่พบความผิดปกติ
ความสัมพันธ์การชักชวนต่างเป็นต้น
ทีนี้พนักงานสอบสวนเขามีการตรวจสอบจากหลายมิติ
ไม่ใช่เพียงแค่เส้นทางการเงินอย่างเดียว
แต่อย่างการเข้ามาให้ปากคำของดีเจแมนและคุณใบเตย
ในฐานะพยานเมื่อปีหกสองก็เป็นส่วนหนึ่งในสำนวน
ที่พนักงานสอบสวนเขานำมาพิเคราะห์ในครั้งนี้ด้วย
เรื่องต้นทั้งสี่คนต้องเข้ามารับทราบข้อกล่าวหา

ฐานความผิดโดยทุจริตหลอกลวง
ร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ
โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน
และร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชน
และร่วมกันช่อกงเหมือนกับล็อตของคุณพิงกี้อะค่ะ

ทั้งคณะเนี่ยก็คือเขาบอกว่าทั้งตัวนี้ให้โอกาสนะคะ
ทั้งสี่คนเข้ามาชี้แจงข้อกล่าวหา
ถ้าไม่มาตามหมายเรียกอันนี้มีผลแน่นอนค่ะ
และหากทั้งสี่คนมั่นใจว่าสามารถตอบคำถาม
พนักงานสอบสวนตั้งประเด็นเอาไว้ได้
อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวทั้งสี่คนเองด้วย
ส่วนความสัมพันธ์ของดีเจแมนกับใบเตย
ทั้งคู่เนี่ยเคยไปทานอาหารร่วมกัน
ออกงานกิจกรรมต่างร่วมกันนะคะ
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของเส้นทางการเงินเนี่ยค่ะ

โดยพบว่ามีเงินเข้ามาไม่น้อยกว่าสิบล้านบาท
ซึ่งทั้งสี่คนโดนข้อหาเดียวกันนะคะ
แต่แค่โดนในลักษณะที่พฤติการแตกต่างกันไป
เนื่องจากว่าบางคนเนี่ยทำหน้าที่เป็นแม่ข่ายเป็นแม่ทีม
บางคนรับหน้าที่เป็นผู้ร่วมลงทุน
แต่การเป็นดาราเป็นผู้มีชื่อเสียงนั้น
พฤติกรรมจะขยายวงกว้างได้มากกว่า
ก็คือพอเป็นดาราบางทีการใช้ชื่อเสียงในการที่แบบว่าออกไปพูดอย่างนี้
มันก็ขยายวงกว้างมากกว่าคนปกติ
ซึ่งทนายเดชาเนี่ยค่ะก็มีการโพสต์คลิประบุบอกว่า

ก็คือร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชน
ร่วมกันช่อกงประชาชนและพรบคอมพิวเตอร์

ถ้าดูจากมาตรฐานคดีเป็นลักษณะตัวการร่วมเนี่ย
โอกาสที่จะได้รับการประกันตัวมีน้อยมาก
ต้องทำใจกันไว้ล่วงหน้าเพราะมีฐานความผิดเดียวกัน
แล้วก็มีข่าวออกมาด้วยบอกว่าแบบงานหลายอย่างอะค่ะ
ไปฟังทนายพูดมีเสียงไหมลูกมีฟัง ทนายพูด สักนิดหนึ่ง มีไหมฟังดูหาเดียวกับพิงกี้นะครับ ก็คือร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนแล้วก็ฉ้อโกงประชาชนพรบคอมนะฮะซึ่งเป็นโทษหนัก นะครับถ้าดูจากมาตรฐานคดีนะครับ เป็นลักษณะตัวการร่วมเนี่ย ก็โอกาสได้รับการประกันตัวนะมีน้อยมาก นะครับต้อง
ทำใจกันไว้ล่วงหน้านะครับ เพราะว่ามีความเสี่ยงนะฮะเพราะว่าเป็นข้อหาเดียวกันฐานความผิดเดียวกัน

เพราะฉะนั้นก็น่าเป็นห่วงนะครับว่า นะ
ดูๆแล้วท่าทางจะลำบาก นะครับ
ก็ว่ากันไปตามพยานหลักฐานนะครับ
เห็นว่าดีมีประโยชน์ช่วยกดไลค์กด
ก็อย่างที่บอกกันว่าเขามีการตรวจ

เขาบอกว่าทั้งหมดเนี่ยก็นำไปให้ปากคำ
ทุกสิ่งทุกอย่างว่าโอเคล่ะการเงินเป็นยังไง
แต่ก็อย่างที่บอกทนายตั้มเขาออกมาแบบอีกแบบนึง

ทนายเจมส์ก็ออกมาบอกว่าโอเคละนะ

แล้วเขาก็ยังไม่ใช่แนวทางการต่อสู้
เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยยังไม่ใช่ผู้ต้องหาถูกต้องไหม
แต่คือที่เขาจะเรียกไปเนี่ยก็จะแจ้งข้อกล่าวหา

ถูกไหมฮะก็ต้องไปดูตามข้อเท็จจริงว่าเป็นยังไง

ซึ่งสาเหตุจริงเนี่ยพบความสัมพันธ์ที่พี่ที่เมย์บอกไปเลย

ไปตรวจเส้นทางการเงิน

เราตัดคำว่าสี่สิบห้าล้านออกก่อน
ตอนแรกที่เขาบอกเอาเงินสดสี่สิบห้าล้านมายกสินสอดทองมั่นอะ
เขาก็ทนายตั้มทนายชื่ออะไรทนายเจมส์
ทนายเจมส์ก็ถามกลับมาใครเห็นบ้างล่ะ

อันนี้คือทนายเจมส์เขาก็ถามถูกต้องไหม

ว่าถ้ามีสี่สิบห้าล้านบาทจริงวันนั้นกล้องนักข่าวก็ต้องมี
ทุกอย่างก็ต้องมีก็ต้องเห็นเงินสดสี่สิบห้าล้านบาท
เพราะสี่สิบห้าล้านบาทมันไม่ได้น้อยนี่เขาว่าอย่างนั้นนะ
เขาก็ต้องมีการตรวจสอบมีการเช็คต้องมีการเช็ค
อันนี้คือมันก็ต้องแบบตรงไปตรงมานะคือตามข้อเท็จจริงค่ะ
ก็ต้องไปตอบตามข้อเท็จจริงตามที่เขาเรียกสอบให้ได้
ถูกไหมฮะถ้าเกิดว่าตอบไม่ได้ประเด็นมันก็เกิด
มันก็จะเหมือนพิงกี้ ถูกไหมฮะ ก็โดนจับได้
เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องคือทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องพิสูจน์กันอยู่แล้ว
มันต้องมีเส้นทางต่างต่างนานาใช่ค่ะใช่ไหมฮะ
ทำไมถึงกล้าเรียก และทำไมถึงกล้าใช้คำว่า
เหมือนกับจะให้รับทราบข้อกล่าวหา
แสดงว่าต้องมีการให้รับทราบข้อเก่าหา

กี้เขาบอกว่าจะเรียกเรียกสอบปากเพิ่มเติม
แต่ปุ๊บไปถึงปุ๊บทุกคนอยู่ในนั้นปุ๊บ

แต่อันของพี่ก็สอบปากคำแต่อันนี้บอกว่ารับทราบข้อกล่าวหา
อย่าลืมนะดีเอสไอบอกว่าให้รับทราบข้อกล่าวหานะฮะ
แสดงว่าคงมีข้อกล่าวหาที่จะกล่าวหาแล้ว

เส้นทางการเงินที่แมนบอกว่าโอเค
ไม่เคยมีสามารถพิสูจน์ได้
ดีเอสไอเขาต้องเขาก็ต้องมีมีเชิงลึกของเขาว่า ตำรวจบอกมา
บอกว่าพบว่ามีเงินเข้ามาในบัญชีไม่น้อยกว่าสิบล้านบาท
อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ก็ต้องว่ากันไปว่าเป็นยังไง
เข้าทางไหนออกแบบไหนมาจากทางไหน
ถูกไหมในมุมของ ดีเจแมนถ้าให้ผมเดา
สมมุติเข้าไปไปรับทราบข้อเก่าหา

เขามีโอกาสสู้ไหม ถูกเขาต้องเขาเขาต้องมีโอกาสที่จะสู้

มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งคือเขาก็ต้องโดน

อันนี้เขาเปิดโอกาสให้ทั้งคณะทั้งสี่คน
มีโอกาสที่เข้าไปแล้วก็ชี้แจงกับตำรวจ
เพราะตำรวจเขาจะมีคำถามถามมาอยู่แล้วเหมือนที่พี่หนุ่มบอก
ถ้าเกิดคุณตอบได้ตามหลักที่ตำรวจเขาถามมา
แล้วตำรวจสอบสวนตั้งประเด็นขึ้นมาตอบได้
ก็เป็นประโยชน์กับตัวของทั้งสี่คนเองด้วยอย่างนี้

ซึ่งจริงก่อนหน้านี้เขาก็มีการถูกเรียกเข้าไป
แล้วก็มีการไปให้ข้อมูลกันมาตลอดสองปีเนี่ย

แต่ตอนนี้คืออีกทีมใหม่อีกหนึ่งทีม

เพราะตอนของคุณพิงกี้เองจริงก่อนหน้านี้

ผมอ่านให้เลยแล้วกันที่ไทยรัฐเขาได้มีการลงที่มดดำอ่าน

พบเส้นทางการเงินหลายสิบล้านของใบเตยแล้วก็ดีเจแมน
และก็ไปพบความสัมพันธ์กับทางเจ้าของบริษัท
นำการให้ปากคำ ของดีเจแมนใบเตยเนี่ยนะฮะในฐานะพยานเมื่อปีหกสอง

หลังรวบรวมพยานหลักฐานได้พอสมควร
ก็พบว่ามีส่วนร่วมในการกระทำความผิดจริง
ใบเตยดีเจแมนต้องเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาสามข้อหา
คือฉ้อโกงประชาชนกู้ยืม แล้วก็มีพรบคอมนะฮะ เนี่ยครับแล้วก็มีเรื่องของกู้ยืม

เป็นเรื่องของใบเตยกับแมนต้องไปชี้แจงข้อที่จริง

เลื่อนหรือเปล่านี้เราก็ตอบเขาจะเลื่อนขอเลื่อนเองไหมก็ตอบไม่ได้
หมายถึงแม่นกับใบเตยเหรอใช่ว่าเขาจะขอเลื่อนไหม
สมมุติว่าสมมุตินัดมาเขาก็จะไปเลื่อนก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่ง
แต่เลื่อนไปเพื่ออะไรผมก็ไม่รู้แต่ว่าถ้าเกิดว่า
ณวันนี้ผมว่าข่าวมันก็ฮึ่มมาสักพักนึงอะ
ผมเชื่อว่าก็ควรจะเข้าไปแล้วไปชี้แจงข้อเท็จจริง
ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องตรงไปตรงมา
ผิดก็คือผิดถูกก็คือถูกเท่านั้นเอง
ถ้ามั่นใจว่าตัวเองบริสุทธิ์ใจไม่ผิด
ก็ไปชี้แจงให้มันจะได้มันจะได้สิ้นสงสัย
เขามีข้อมูลเชิงลึกของเขาก็ต้องไปตอบเขาให้ได้เหมือนกันว่า
อ้าวแล้วไอ้ตรงนี้มันคืออะไรเพราะเขาบอกว่าเขามีเจอเส้นทางการเงิน
ก็ต้องบอกว่ามาจากไหนถูกไหม
มาจากไหน มาจากอภิรักษ์ไหม มาจากบริษัทนี้หรือเปล่า
โอนให้ใครทำไมเข้าบัญชีเข้าใบเตยเนี่ยใครเป็นคนโอนให้
มี ญาติพี่น้องของทางฝั่งนู้นใครคนใดคนหนึ่ง
ของผู้ต้องหาคนอื่นถ้าเกิดมีการโอนเงินเข้าไปหาใบเตย
ว่าโอนค่าอะไร ความความน่าสงสัยมันอยู่ตรงไหน อืม
อันเนี้ยแมนกับใบเตยก็ต้องชี้แจงให้ได้ ถูกไหม เพราะเพราะว่าอย่าลืมนะ ค่ะ
คนที่ถูกตอนนี้ถูกล็อกไปเนี่ยมีกี่คน สิบเก้า ยี่สิบใช่ป่ะ สิบเก้าสิบเก้าค่ะ
หลายคนถูกไหมที่ล็อกเข้าไปเนี่ยหลายคนเพราะฉะนั้นเนี่ย
หนึ่งในหลายๆคนนะที่เคยถูกล็อกไปก่อนนั้นนั้นถ้าเกิดมีความเชื่อมโยง
ไม่จำเป็นต้องอภิรักษ์คือไม่ต้องเป็นตัวเฮดนะคนอื่นๆก็เหมือนกัน
อืม ทุก คนอื่นก็เหมือนกันถ้าเกิดว่าสมมติต่างของโทษนะ
อันนี้คือยกแค่ยกตัวอย่างให้ดูเฉยถ้าเกิดมันมีการโอนเงิน
ผมเอาง่ายที่คนอาจจะเข้าใจ แต่อาจจะไม่ใช่ก็ได้เลยก็ไม่รู้นะ
เป็นคุณแม่ท่านหนึ่งโอนเงินให้กับสองคนนี้จะอะไรก็แล้วแต่
อาจจะโอนมาบอกเออวันแต่งงานหรืออะไรก็แล้วแต่เขาต้องไปเช็คเส้นทางกัน
ว่าโอนมาค่าอะไรทำไมถึงโอนเงินมาจากไหนต่างๆก็ต้องไปเช็คเส้นทางการเงินนั้น
แต่ถ้าแมนเขาชี้แจงได้ว่าเฮ้ย มันไม่ใช่มันเป็นอย่างนี้ นั่นอีกเรื่องหนึ่ง
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องว่าไปตามข้อเท็จจริง เพราะดีไซน์ผมว่าเขาต้องมีอะไรในมือ

เพราะว่าหลังจากที่เคสที่ผ่านมาคือถ้าเกิดเข้าไปครั้งหนึ่งแล้วอะ
ถ้าเกิดเคลียร์แล้วก็จบจะไม่ถูกเรียกซ้ำอะไรอย่างนี้
คือก็ต้องไปดูด้วยว่าหนึ่งในผู้ต้องหาที่เคยถูกจับกลุ่มไป

หรืออีกสองคนด้วยที่เข้าไปสี่คนใช่ไหมล่าสุด

ว่าจะเข้าไปยังไง นะฮะ เอาละ

ต้องดูว่าวันที่สิบห้านี่แหละเขาเรียกแล้วจะเอายังไงต่อไป
เพราะตอนแรกที่เขาประกาศมาคือสิบหกคน
แต่เบื้องต้นตอนนี้ประกาศเรียกแค่สี่คน
ตอนแรกบอกสิบหกแล้วก็จะทยอยเรียก
แต่ไม่ได้บอกว่าจะมีลำดับเรียกใครก่อนหลังค่ะ

เข้าไปแล้วเนี่ยจะได้รับการประกันตัวหรือเปล่า

ซึ่งเราก็ต้องไปดูกันวันที่สิบห้าเนี่ยนะฮะ